สุพรรณบุรีเจ้าของบ้านเดือดร้อน
เขาบอกว่าเขาถูกหลอกให้ซื้อบ้าน
ซื้อแล้วปรากฏว่ามันต้องใช้ทางเข้าออกร่วมกัน

เออมันเป็นที่นั่งหน้าบ้านนี่

เจ้าของบ้านคือนางสาวพักพิชชาเวียงนน
หรือนุ่นเกินร้อยนะครับ
เป็นเจ้าของร้านรับเช่าพระนะครับ
ชื่อดังนะครับอยู่อยู่พันทิพย์เนี่ยเขาว่า

พร้อมที่ดินที่เดิมบางนางบวชนะครับ
คือซื้อตั้งแต่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อย
จะเอาไว้อยู่กับลูกตอนแก่นะ
โดยมีในชุบในชุบนี่คู่กรณีฮะ
คู่กรณีเป็นคนแนะนำให้มาซื้อนะครับ
เพราะเจ้าของเดิมนะครับคือน้องชายของนายชุบ
ยืนการว่าไม่ขายที่ดินให้ใครหรอกนะ
แล้วยินดีจะให้ใช้ที่ดินเป็นทางเข้าออกร่วมตอนนั้นยินดี
ตกลงซื้อในราคาเจ็ดแสนครับ
แล้วก็รีโนเวทบ้านมันหมดไปล้านหนึ่งได้
ตุลาคมที่ผ่านมาแม่สามีเสียชีวิต
ก็เลยไปจัดงานศพแล้วก็ชาปนกิจว่านะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม
เสร็จปั๊บกลับมาบ้านเอ้า
มาเจอกับการสร้างประตูรั้วเหล็กล็อกกุญแจ

หลังซื้อรั้วสีฟ้ามาแล้ว
ไปถามในชุบก็อ้างว่าลูกสาวสั่งให้ทำ
อ้างว่าแม่เป็นห่วงแม่แม่หลงลืม
มีอยู่คืนนึงลูกสาวปวดท้องกลางดึก

เพื่อจะพาลูกไปโรงพยาบาลนะครับ
โอ้สามีต้องเดินไปหาซื้อยาที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ

สุดท้ายเธอแก้ปัญหาด้วยการทุบหน้าบ้านเลย
เพื่อจะเอารถเข้าออกครับเราเราลองฟังเธอหน่อยฮะ
แสน ทั้งบ้านและที่ดิน
บ้านและที่ดินแต่เป็นบ้านเก่าเลย
ร้านเก่าแล้วเรามารีโนเวทหมดไปอีกหนึ่งล้าน

ทำสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทประมาณนั้นค่ะ
ตอนก่อนที่เราจะทำเขาก็ไม่ทำรั้วนะ

จนเราทำบ้านอย่างสวยหมดแล้วอะค่ะ
เขาถึงมาทำแล้วเราก็ยังไม่ได้ใช้
ในการรีโนเวทของเรายังไม่ได้ใช้สวยเลย

คุณอาทิตย์จิตผ่องครับหรือว่าโทนสุพรรณ

บอกว่าผมเคยไปร้องเรียนอีกฝั่งแล้วนะครับ
อย่าทำรั้วเลยทำรั้วเลยขอใช้ทางร่วมกันเถอะ

แล้วให้ช่างเนี่ยมาทำประตูแล้วบอกว่า
นี่มันที่ดินของกูเออนะครับ
ชุบก็ให้เหตุผลชี้แจงนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ทำประตูรั้วเนื่องจากคู่กรณีเนี่ย
มักชอบกลับมาดึกดื่นไง
แต่ครอบครัวของเขามีผู้สูงอายุมีเด็กไง
นะครับก็เลยต้องทำรั้วเพื่อความปลอดภัย
แม่ของเขาอายุมากแล้วหลงลืม

ธรรมดาดึกดึกดื่นแล้วอีหนูระแวงหรือเปล่าล่ะ
ใครไปใครมาไอ้หนูระแวงบ้านไอ้หนู
แกจะไปไหนอ้าวเฮ้ยนี่บ้านเราอยู่นี่
อันนั้นผมก็ว่าที่ของผมเนี้ย
มันผิดตรงไหนที่ผมทำรั้วอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่คุยกันตั้งแต่ต้น
ฮะ ทำไมไม่คุยกันตั้งแต่ต้นเพราะอะไรรู้ไหม
หลังจากผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้ามา
ญาติของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันก็คุยกันได้นี่

ชื่นมื้น นะต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเอาความ
ยินดีจะหาทางออกร่วมกันซะแล้ว

เออคุยกันดีก่อนถ้างั้นวันหลัง